ดูเรื่องกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองค่ะ ค่ะ
ก็ขอแสงความดีกับพี่ก๊อฟธันวารินคนนี้เลยค่ะ
ภูมิกับของเรานะคะสาวสองค่ะ
ล่าสุดได้มาโพสต์ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะคะพี่ก๊อฟก็น่าจะติด

สอสอแบบบัญชีรายชื่ออันดับที่เก้าของพักอนาคตใหม่ค่ะ

เพราะพี่ก๊อฟจะเป็นสอสอกระเทยแต่งหญิงคนแรกของเมืองไทยค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมเราไม่ได้แบบว่าดูถูกเรื่องเพศสภาพหรืออะไรนะที่

วานนี้เจอก็ถามถ่ายถึงเรื่องการเลือกตั้งว่าเป็นยังไงบ้าง

รวมไปถึงฝากนะคะถึงรัฐบาลชุดใหม่ด้วย
ว่าอยากให้ดูแลเรื่องการศึกษาเป็นพิเศษ

นี่แหละค่ะพรีเซนเตอร์กรกตคนล่าสุด

ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรในระบอบของประชาธิปไตย
ก็คือหน้าที่ของพวกเราในการยอมรับ
แล้วก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่า
สิ่งที่คนที่เขาเป็นตัวแทน

เขาได้ทำตามที่เขาให้คำมั่นสัญญาหรือเปล่า
อยากให้ใส่ใจเรื่องของการศึกษาให้มากขึ้นค่ะ
แล้วก็อย่าให้เด็กเรียนหนักกันขนาดนี้
เรียนในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา

สิ่งที่พี่อยากจะเห็นคือคนจน
ได้มีหนทางในการช่องทางทำมาหากินมากขึ้น
ทางด้านสังคมเด็กและสตรีที่พี่เน้นทางด้านนี้เนี่ย
อยากให้สิทธิของพวกเขาได้รับการใส่ใจมากขึ้น
รวมถึงสิทธิความเท่าเทียมของมนุษยชน